ส่วนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยประกาศผู้เล่น ยี่สิบสาม คน
ชุดสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่จอแดน วันที่ หกถึงยี่สิบ เมษายนนะครับ
นำโดยตัวหลักที่กลับมาฟิตสมบูรณ์อย่างกาญจนาสังเงินวรพรบุญสิงห์และพิสมัยสอนใส
รวมถึงมิลันดาสุชาวดีนินธรรมลงกองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกัน
ที่จะเดินทางจากสหรัฐไปสมทบที่ออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมกล่าวว่าทั้ง ยี่สิบสาม คน

สำหรับการคว้าโคต้าหนึ่งในห้าทีมที่จะไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ซึ่งจะเป็นฟุตบอลโลกสมัยที่สองของทัพชาบาแก้ว
คืนนี้ก็จะออกเดินทางจากออกเดินทางไปออสเตรเลียนะครับเพื่ออุ่นเครื่องสามนัดกับทีมเยาวชนหญิงท้องถิ่น

ทีมสโมสรหญิงของออสเตรเลียนะครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
และอุ่นเครื่องฟีฟาเดย์กับทีมชาติออสเตรเลียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ถือเป็นการจำลองสถานการณ์ที่จะพบกับคู่แข่งที่จอแดนก่อนทวนาเมนต์จริงครับ